คุณผู้ชมฮะมีประชาชนเขาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความสกปรก

ถูกต้องค่ะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูว่าสภาพแบบนี้
ถ้าเกิดเป็นคุณผู้ชมจะต้องไปกักตัวอยู่จะได้ไหม
คือคนที่เขาเสียหายที่เขาออกมาร้อง
คือเขาบอกว่าเขาไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามแล้ว
อาการดีขึ้นแล้วทีนี้ต้องมากักตัวอยู่ต่ออีกสิบสี่วัน

เนี่ยสถานที่ตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม

เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะว่าข้างในเป็นยังไงมีอุปกรณ์อะไรบ้าง

นี่เหรอการตั้งใจหาสถานที่กักตัวให้กับผู้ที่เคยป่วยแล้ว

ถ้าแบบนี้ไม่ต้องเรียกว่าตั้งใจหาดีกว่า
บางคนบอกว่าให้กลับไปกักตัวต่อที่บ้านยังดีสักกว่าอีก

นี่เป็นทางอนามัยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
บอกว่าให้ทั้งสามคนที่เคยอยู่โรงพยาบาลสนาม
อาการดีขึ้นเนี่ยนะมากักตัวที่สถานที่ที่จัดเตรียมเอาไว้เนี่ยสิบสี่

ดูสิคะรถเนี่ยนะนำมาส่งจริงแต่ไม่ได้อธิบายอะไรต่อเลย

นี่มันเป็นบ้านโล่งไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์
พัดลมแกรกเสียงดังอยู่ตัวนึง
มีฟูกเก่ามีฟูกหลังนึงนะหมอนมีเชื้อราสองใบ
เสือหนึ่งผืนไม้กวาดที่ตักขยะ
เธอบอกว่าเธอต้องเปลี่ยนบ้านอยู่ไม่รู้กี่รอบกี่รอบ
เพราะว่ามันสกปรกแล้วก็มีฝุ่นมีทั้งรังปลวกรังมด
ผนังก็เป็นรูเท่านั้นไม่พอ
เปลี่ยนไปหลังที่สองหลังที่สามก็ล็อกกอนไม่ได้
เปลี่ยนไปหลังที่สี่พัดลมใช้ได้ล็อกกอนได้ไฟไม่สว่างอีก

รวมที่ว่าคือรวมทั้งผู้ชายผู้หญิงมีผนังบางชะโงกมาก็เห็นกันแล้วอะค่ะ
ทีนี้เธอบอกว่าน่าจะให้อยู่โรงพยาบาลยาวไป ยี่สิบแปด วันเลย
ที่สำคัญมันทั้งเปลี่ยวทั้งมืดแบบนี้ใครจะอยู่ได้มันไม่ปลอดภัย
ล่าสุดนะเจ้าหน้าที่อนามัยเขาเอายาฆ่าเชื้อไปฉีดพ่นที่บ้านพักของญาติทั้งสามคนแล้ว
คือให้ไปกักตัวที่บ้านแทนเนื่องจากสถานที่กักตัวตรงนี้มันไม่พร้อม
เราก็ต้องถามประหลัดอำเภอคือประหลัดอภิชาติสินนรงค์นะคะ
หลัดอำเภอเนี่ยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงประหลัดบอกว่า
สถานที่นี้มันเคยเป็นสถานที่บำบัดยาเสพติดมาก่อน
แล้วมาถูกปิดเอาไว้นานแล้วไม่ได้มีการเปิดใช้งานเลย
เลือกสถานที่นี้เพราะว่ามันโล่งดี
แต่ทีนี้พอปรับปรุงแล้วคุณผู้ชมมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วอุปกรณ์ต่างเขาบอกว่าให้เอาของส่วนตัวมาด้วย

เออซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ประหลัดชี้แจง
แต่ว่าคนที่ถูกนำไปกักตัวที่นี่บอกว่าคุณเพิ่งแจ้งแบบนี้
แล้วจะเอาของส่วนตัวที่ไหนมาทันล่ะ

จะได้กลับบ้านกลับช่องไปเอาของส่วนตัวจากไหนมา

เพราะว่าชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนมาแบบว่า
เหมือนว่าไม่ได้ตั้งใจหาที่กักตัวให้ชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาอยู่ยังไงไม่คิดถึงใจชาวบ้านบ้าง

ฝากหน่วยงานหน่อยนะคะจัดสรรดูแลให้พร้อมด้วยนะคะ